ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ชายวัยสามสิบแปดปีคนหนึ่งนะฮะ
จ่อยิงผู้หญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีจนเสียชีวิตที่มหาสรคาม
แต่ทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยนะคือเขาคบหาเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน
แต่จริงแล้วเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นญาติกัน
ผู้ตายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีศักดิ์เป็นป้าของคนก่อเหตุ
แต่ไม่ใช่ป้าแท้นะแต่เป็นเครือญาติมีศักดิ์เป็นป้า

ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ตายเขาก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วย

แต่ชาวต่างชาติคนนี้เขาไปไปมาช่วงนี้ไม่ได้อยู่ที่ไทย
ครอบครัว ของผู้ต้องหา คนก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าก็รู้ว่าแหละ

เพราะว่าเขายืนยันว่าเขาจะคบกัน
นะฮะ อันนี้คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
เป็นหญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เกิดเหตุขึ้นเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้
ตำรวจสพโกสุมพิสัยที่มหาสรคามรับแจ้งเหตุว่า
มีคนถูกยิงเสียชีวิตในกระท่อมที่อยู่ที่ไร่มันสำปะหลัง
ในพื้นที่บ้านหินแห่ตำบลดอนกลางอำเภอโกสุมพิสัยนะฮะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านางสาวจิราพรพาชัยอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็ถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ
รอมอบตัวอยู่นะครับก็เป็นแฟนนุ่มของผู้ตาย
ชื่อนายชานรงศรีจันโทอายุสามสิบแปดปี สภาพนี่คือเมาเบียร์นะอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วเขาก็มี ศักดิ์เป็นเครือยาศกันผู้ตายเนี่ยมีศักดิ์เป็นป้าของมือยิงนะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมาคบหากัน คบหาดูใจอยู่ด้วยกันเนี่ยคือญาติก็บอกว่าก็ห้ามไม่ได้ไม่รู้จะห้ามยังไงนะครับ
นายชานรงค์มอบตัวกับตำรวจนะฮะอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้เป็นปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะ
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเขาสารภาพว่าตอนที่อยู่ด้วยกันที่กระท่อมเนี่ยเมื่อวานนี้มีปากเสียงกันนะ
แล้วผู้ตายนะ พยายามจะบอกให้เขาไปช่วยงานศพคือเขาเนี่ยพยายามจะบอกให้ผู้ตายเนี่ยไปช่วยงานศพที่บ้านญาติ
เพราะว่าญาติเนี่ยเสียชีวิตมีงานศพกันอยู่แต่ผู้ตายตอบกลับมาว่าไม่ไปจะนอนอยู่ที่นี่
ฝ่ายผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไป งั้นเดี๋ยวปัสสาวะใส่นะ ไม่รู้จะพูดด้วยอารมณ์โกรธหรือว่าจะขู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมาเบียร์อยู่ด้วย
ฝ่ายหญิงตอบว่าอยากทำอะไรก็ทำ ฝ่ายชายก็เลย ปัสสาวะใส่ศีรษะฝ่ายหญิงจริงๆนะฮะ แล้วก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
ฝ่ายชายผู้ต้องหาก็เลยใช้ปืนที่มีอยู่จ่อยิงเข้าที่ขมับซ้ายของฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต โอ้โห
เราก็ส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรไปตรวจสอบที่กระท่อมหลังเกิดเหตุเลยนะคะ ครับ ครับ
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าทางญาติญาติเขาก็เล่าให้ฟัง ว่านายชานรงค์คนก่อเหตุ กับนางจิราพรคนที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาเป็นญาติกัน มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันคือเป็นป้ากับหลานนะคะแต่ไม่ใช่ป้าหลานแท้
กระท่อมหลังนี้หลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะพ่อของนายชานรงค์เป็นคนปลูกเอาไว้ให้นายชานรงค์ทำไร่ทำสวน กระท่อมหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านของทั้งคู่กิโลหนึ่ง
ก่อนหน้านี้นางจิราพรผู้ตายเคยมาอยู่นะคะช่วงที่คบหากันกับนายชานรงค์อะค่ะอยู่กันได้เดือนหนึ่ง ก็มาเกิดเหตุสลดนี้ ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้ฟังอะนะคะบอกว่าตัวนายชานรงค์เป็นคนขี้หึงอะค่ะก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องหึงหวง
เพราะว่านางจิราพรเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติแต่ว่าไปมาก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยและตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย
แล้วเหมือนกับว่าสามีชาวต่างชาติของนางจิราพรเนี่ย เหมือนกับว่าจะมาหา
เนี่ยค่ะเขากลับไปต่างประเทศได้สองสัปดาห์แล้วแล้วก็สิ้นปีนี้จะมาหาเป็นชาวฝรั่งเศส แล้วที่จะมาหาจะมาสร้างบ้านใหม่ให้นางสาวนางจิราพรด้วย
ก็เลยคาดว่านายชานรงค์อาจจะรู้อาจจะแบบก็เลยหึงห่วงอะไรแบบนี้คาดการณ์นะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับญาติสนิทของผู้ตายนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังจัดงานศพของหลานอีกคนนึงจังหวะนั้นเนี่ยผู้ตายก็ดื่มเหล้าสังสรรค์กับญาติ
ตัวคนก่อเหตุเข้าไปขอโทรศัพท์มือถือจากผู้ตาย
ญาติทุกคนก็อยู่แต่ก็ไม่ได้เห็นนะว่าทั้งคู่จะทะเลาะอะไรกันจนผู้ตายหายไปพักนึง
แล้วเดินกลับมาคุยกับญาติบอกว่าเนี่ยโอ้โหโทรศัพท์เนี่ยนะถูกคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เอาไปทุบจนเหลือแต่ซากที่บอกขอโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์มือถือเอาไปทุบเละเลย
แล้วก็บอกว่าสิ่งสุดท้ายที่ผู้ตายบอกกับญาตินะคะบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปนานะ
อันนี้คือประโยคสุดท้ายเลยที่คุยกันจนมารู้อีกทีก็คือถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติทุกคนบอกว่าทันทีที่รู้ข่าวทุกคนคิดเหมือนกันหมด คนก่อเหตุนายชานรงค์แน่ๆทุกคนคิดแบบนี้นะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เขาคบกันมาเดือนนึงเนี่ยค่ะญาติทุกคนห้าม
ญาติทุกคนบอกว่าอย่าคบกันเลยเพราะว่าผู้ตายเขาก็มีสามีเป็นชาวฝรั่งเศสคบกันมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่ฝ่ายชายฝ่ายนายชานรงค์คนก่อเหตุไม่เชื่อไม่ฟังไม่ฟังใครเลยไม่ฟังญาติเลย
ซึ่งคนก่อเหตุในชานรงค์คนนี้ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าผู้ตายเขามีสามีเป็นฝรั่งนะคะ
เขารู้อยู่แล้วว่าเออมีสามีคบกันมาเป็นสิบปีแต่เขาบอกว่าเขารับได้

ญาติคนนี้เนี่ยบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวงเพราะเขาก็รู้กันดีอยู่แล้ว
ว่าผู้หญิงก็มีสามีอยู่ต่างชาติแล้วคบกันมานาน
คือถ้าหึงก็น่าจะหึงตั้งนานแล้ว
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าเออทะเลาะกันมีปากเสียงอะไรกันหรือเปล่า ไปอยู่นำกันเนี่ย ก็สิบ่หลงเหลือความสิฮักกันแน่ติบ่มีความฮักให้เล่าเลยติคือกาคือกาตัดสินใจแบบ ยิ่งจอจอยิ่งได้คักปานนั้นไหมจ้ะบ่น่าสิหึงหวงเรื่องฝรั่งจ้ะเพราะว่า ฝรั่งมาเพิ่นก็ฮู้เห็นทุกอย่าง
พาไปหันไปนี่ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ไปนำกันจ้ะ
ทีนี้ไปฟังทางแม่ของผู้ต้องหานะฮะ
แม่เนี่ยบอกว่าสองบ้านเนี่ยก็เป็นเครือยาศกันอะนะ
ระหว่างลูกชายตัวเองที่เป็นคนก่อเหตุกับทางฝั่งของผู้ตายนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ
ก็เรื่องที่ลูกชายไปคบกับ ผู้ตายที่มีศักดิ์เป็นป้ากันเนี่ยเป็นเครือยาศกันก็ไม่รู้จะทำยังไง
ห้ามแล้วแต่ลูกชายไม่ฟังห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เคยได้ยินลูกชายบอกว่าตอนที่ถูกเมียเก่าทิ้งเนี่ย ก็ปรึกษากับผู้ตายตลอดอ่า
เขาจะเรียกผู้ตายว่าป้าแมวเนี่ยลูกชายบอกก็ปรึกษาป้าแมวตลอด
ทีนี้ปรึกษาไปปรึกษามาเรื่องถูกเมียทิ้งก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคู่มาคบกัน
แต่ลูกชายก็ไม่เคยบอกเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาไปคบกันกับผู้ตาย
แม่เองก็ไม่กล้าถาม เขาก็บอกเพียงแค่ว่าเขารักของเขา
ส่วนมูลเหตุที่ถึงขั้นยิงกันตายคิดว่าน่าจะเกิดจากการทะเลาะกันเนี่ยแหละ
แต่ทีนี้แม่เขาบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังมานี้เนี่ย
เหมือนกับมีอาการทางสมองทางประสาทไม่ปกติ
นี่จริงไม่จริงไม่รู้นะฮะต้องไปตรวจพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง
แต่แม่บอกว่าเพิ่งจะพาลูกคือไม่ได้พาไปหาหมอนะ พาไปหาพระ
คือลูกเหมือนกับมีอาการทางสมองทางประสาทไม่ปกติก็เลยพาไปหาพระให้ช่วยรักษา
แต่อาการไม่ดีขึ้นจนมาก่อเหตุยิงเขาตายนี่แหละ
ฝ่ายผู้หญิงจะเป็นป้าเขาอันนี้ก็จะเป็นหลานเขา
เขาเป็นฝ่ายป้าอันนี้เป็นฝ่ายหลาน
คือจริงเราก็เป็นพี่น้องกัน จ้าพี่น้อง
เขาก็เลยไปมักกันกับสิทธิ์เมนตอนอยู่กรุงเทพ
ตอนเมียเขาป่าเขาก็ทำงานเขาก็สิโทรหากันกับป้า
เพราะว่าเขาเคยลึงกันมาเดือนกว่าแล้ว
พี่น้องก็ห้ามเบิดทุกคน
ก็ว่าเนี่ยเอากันจังใดมากันจังใดลูกมันเป็นพี่น้องกัน
พ่อชายเขาเขาสิเป็นคนหนักปาก เขาสิบ่เว้าแต่ว่าฝ่ายหญิงผู้ป้านั่น เพิ่นสิเว้าเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเปิดเผย ผู้แม่หญิงเล่าบ่อายเล่าสิเว้าเองสิมักผู้ใดก็ได้บ่บ่ยาก
เกี่ยวแล้วก็เออก็แล้วแต่เขาก็ถือว่าธรรมดาเนอะเขาโทรไปบอกตอนเขาขานั่นแม่ผมขายายแมวตาย
ผมยิงยายแมวตายแล้วเดี๋ยวนี้เล่าตายแล้วอยู่เถียงหน้า โทรไปเอาตำรวจมาเลยผมถ่ายอยู่นี้
ก็เสียใจแล้วลูก ผู้ใดสิบ่เสียใจเนาะคนทั้งคน
แม่นบ่ชื่อว่าสิได้เกิด
สิให้เฮ็ดจั่งใดค่ะสิให้ตายแทนก็บ่นี่แหม

แม่บอกลูกชายก็ต้องรับกรรมไปนะครับ
ญาติญาติเขาแจ้งข่าวให้กับสามีของผู้ตายที่อยู่ที่ฝรั่งเศสทราบแล้วนะครับค่ะ
ส่วนตำรวจสพโกสุมพิสัยก็ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุนะฮะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อวานทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วนะครับ
มีบรรยากาศที่งานศพของนางจิราพรเนี่ย
วันนี้เครือญาติครอบครัวก็มากันเยอะนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็รู้ว่าทั้งคู่ก็แอบคบหากัน
แต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะครับ
แล้วเขาก็มักจะไปอยู่ด้วยกันที่กระท่อมจนเกิดเหตุขึ้นนะครับ